ไม่ต้องขำกบเกลือน ตะเคียนอีกที่เขาก็ว่าฮือฮาที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ ค่ะ จัดไปกับที่นี่นะครับที่วัดทับกฤชใต้ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลทับกฤชอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์วันก่อนบรรยากาศ
ในวัดแห่งนี้อย่างต่อเนื่องชาวบ้านเขาเล่าว่าแม่ตะเคียนของวัดแห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับเนื่องจากเจ้าแม่นะเคยให้โชคกับชาวบ้านมาแล้ว

ก็มีคนได้ของดีของเด็ดจากเจ้าแม่มาแล้ว

เห็นเจ้าแม่ปรากฏกาย
มาบอกของดีของเด็ดเลย
แล้วเขาพอเห็นของดีของเด็ด
เขาก็รีบวิ่งแจ้นไปที่แผงลอตเตอรี่

แล้วก็หัวเราะ โอ้ยพอเหอะ

เมื่อวานก่อนนะฮะหลังจากกราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียน

ก็ไม่เห็นงวดนี้เจ้าแม่จะมาปรากฏกาย
แต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเที่ยวเสียเวลา

กลมไปหมด
เป็นเรื่องของความหวังเป็นเรื่องของโชคลาภ

มันจะมาจะไปไม่มีใครรู้
ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ